ลักลอบเล่นการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ก็อาจจะผิดเพิ่มเติมเรื่องของการมั่วสุมเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
พาไปดูที่นี่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสเกต
ฝ่ายปกครองกับตำรวจนะคะไปจับกลุ่มการลักลอบเล่นการพนันค่ะ
นี่ค่ะไปลักลอบเล่นกันกระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้านนะคะ
ที่ตำบลสำรงปราศาสตร์อำเภอปรางกู่จับเซียนพนันได้สี่คน
แต่คุณผู้ชมคะระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ
มีรถกระบะขับมาพุ่งมาเร็วเลยเกือบชนเจ้าหน้าที่อะ
จอดรถปุ๊บมีนายกอบตแห่งหนึ่งลงจากรถแล้วเดินเซ
ไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่าตะโกนใส่เจ้าหน้าที่
บอกเจ้าหน้าที่ว่ามาวุ่นวายอะไรตรงนี้
เขาก็เล่นการพนันกันแบบสนุก

ไม่แกบอกว่าเขาเล่นกันสนุกมาวุ่นวายทำไม

นี่ค่ะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า
มันมั่วสุมเสี่ยงโควิดสิบเก้าด้วย
นายกอบตคนนี้ก็บอกว่า

ประมาณนี้ค่ะลองฟังดูดีกว่าค่ะ
ครับ อยู่บ้านนอกมันไป มาวุ่นวายอะไรมากมายตรงนี้ ครับเพราะนั้นก็รู้อยู่เขาเล่นกันก็สนุกสนาน ของเขา แค่ไพ่ใบเล็กๆอะ ไม่จบผมไม่ว่าแต่ทำไมพวกคุณมาวุ่นวายกับพวกผมมากมายนี่ หมดเลยเนี่ย เป็นอย่างก็เล่นกันมานาน สนุกสนานได้นะผิดกฎหมาย เมาด้วยเนี่ยขับรถมาเนี่ย

สั่งให้ในอำเภอปรางกู่ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วด้วยนะคะ